เอาคุณผู้ชมที่ปฐุมธานีหนุ่มก่อสร้างเขาบอกว่าดวงต้องถึงฆาตจริงจริงอะ
คือทำงานหนักทั้งวันทำงานเสร็จแล้วไปตั้งวงกงเล่าข่าวกับเพื่อนร่วมงาน
แต่ไปดื่มมาอยู่ชั้นสามแล้วจังหวะพอดื่มเหล้าไปเยอะก็เออปวดปัสสาวะ
เลยเดินไปปัสสาวะตรงระเบียงชั้นสามครับ ร่วงตกลงมาเลยค่ะ โอ้โห
เสียชีวิตคาที่เลยนะคะอ่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้เองค่ะ
ตำรวจสพคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีได้รับแจ้งมา
บอกว่ามีคนงานก่อสร้างพลัดตกระเบียงอาคารพาณิชย์เสียชีวิตในหมู่บ้านธนทรัพย์
ที่ถนนเลียบคลองแอนหนึ่งขีดสองที่ตำบลคลองสองนะคะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์สี่ชั้นข้างถนนในหมู่บ้านก็พบศพผู้เสียชีวิตนะคะ
เป็นผู้ชายทราบชื่อคือนายฉัดโสนาคาอายุสามสิบสองปี
เป็นคนงานก่อสร้างสภาพก็คือที่ศีรษะเนี่ยมีแผลชะกันนะคะ
แล้วก็เลือดไหลออกอาบพื้นเลยค่ะพงหญ้าใกล้กับอาคารพาณิชย์ก็มีกองเลือดจำนวนหนึ่งด้วย
ส่วนที่ชั้นสามของอาคารนะคะก็มีเหล้าขาววางอยู่สามขวด
ใกล้กับระเบียงห้องสอบส่วนเบื้องต้นก็คือผู้ตายเนี่ยพลัดตกลงมาหลังจากที่ยืนปัสสาวะอยู่ตรงระเบียงตึกชั้นสาม
เบื้องต้นก็มีการบันทึกภาพแล้วก็นำศพผู้ตายส่งนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ที่จุดเกิดเหตุค่ะ เอ่อเป็นอาคารพาณิชย์ที่อยู่ระหว่างก่อสร้าง
ที่ชั้นหนึ่งด้านหน้าอาคารเนี่ยมีโครงแท่งเหล็กที่งอจากแรงกระแทกด้วยนะคะ
แล้วก็มีกองทรายที่คนงานเอามาโรยกลบรอยเลือดนะคะ

คือเขาร่วงลงมาแล้วก็กระแทกเหล็กอันนี้จนมันงอแบบนี้เลยค่ะ

ใช่แล้วก็มีกองเลือดด้วยนะคะครับ
จุดที่นายฉัดตกลงมาเป็นระเบียงห้องชั้น๓
สูงจากพื้นสิบกว่าเมตรอะค่ะ
แล้วก็ตรงนี้คือเนี่ยจุดนี้คือจุดที่เขาพลัดตกลงไป
แต่ว่าจุดนี้คือจุดที่เขามานั่งดื่มเหล้าขาวอยู่ อ่า
ก็มีเสือมีขวดเหล้าเบียร์แก้ววางทิ้งเอาไว้

ยังก่อสร้างอยู่ก็คือเขาทำงานก่อสร้างที่อาคารนั่นแหละ

นี่แก้วเกิ้ลยังอยู่ตรงนี้ก็คือระเบียงโล่งนี่ฮะ

เขาก็แหม่ดื่มเหล้าไปสองสามขวดแล้วไงก็ปวดปัสสาวะ
แต่คงจะขี้เกียจเดินลงมาข้างล่างหรืออะไรก็เลย

แล้วเมาด้วยไงคะก็พลัดร่วงลงมาเลย
ทีมข่าวเราก็อยากจะรู้ว่าสิบกว่าเมตรเนี่ยโอ้แรงกระแทกมันรุนแรงมากขนาดไหน

ก้อนอิดที่ตกลงมาจากระเบียงชั้นสามจุดเดียวกับที่ในฉัดตกลงมาค่ะ

อย่างที่เห็นเลยนะคะแรงกระแทกถือว่าแรงมาก
ไปพูดคุยกับนายคมสันติอยู่ป้อมเพื่อนคนงานบอกว่า
เมื่อวานไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ได้ยินเสียงคล้ายรถชนดังมาก
เดินออกมาดูปรากฏว่าไม่นี่รถชนหรอก
ฉัดนี่แหละ ร่วงลงมาชนกับพื้น จากระเบียงชั้นสาม ครับ
คือเมื่อคืนเนี่ยนายฉัดนั่งกินเหล้าอยู่ที่ห้องชั้นสามเขาเล่านะคะ
แล้วก็เดินไปที่ระเบียง กำลังจะปัสสาวะ ครับ
คือคาดว่าน่าจะเป็นจังหวะกำลังงนเงนงนเงนอยู่อะค่ะ
ดื่มเหล้าขาวไปคนเดียวสองสามขวดก็น่าจะเยอะแล้วเนาะ
พอเดินมาแล้วก็ร่วงลงไปเลยยังไม่ทันได้ปัสสาวะนะคะ
หลายคนก็พูดเหมือนกันว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอะไรโดนใจให้ไปยืนปัสสาวะตรงริมระเบียง
เพราะว่าตอนแรกนายฉัดเดินลงมาคือจะไปปัสสาวะใส่ถังที่อยู่ในตึกอยู่แล้ว
เดินไปแล้วนะเดินไปที่ถังแล้วนะคะ มันมีถังอยู่
มันมีถังอยู่เขาเดินไปหาถังแล้วอืม
แต่อยู่อยู่ก็เดินย้อนกลับไปที่ระเบียงเฉยเลยค่ะ จะไปปัสสาวะตรงนั้นแล้วก็ร่วงลงไปเลย ครับ
เพื่อนคนงานเลยบอกว่าไม่รู้ว่ามันมีพลังงานบางอย่างเรียกให้นายฉัดเดินกลับไปที่ระเบียงหรือเปล่า
เพราะตอนที่เขามาทำงานแล้วก็นอนพักในอาคารนี้เขาบอกเขาได้พบสิ่งลี้ลับด้วย
เนี่ยเนี่ยเป็นจังหวะลักษณะนี้เราจำลองภาพให้ดูนะคะเขาบอกว่าสิ่งลี้ลับที่เขาเคยเจอเนี่ยคือเขาเคยเห็นเงาดำ
ครับ เป็นเงาดำดำเดินผ่านตรงห้องที่เขาพักค่ะตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยตาฝาดนั่นแหละ อื
เงาเงาแสงฟงแสงไฟสงสัยแฟนเดินไปทำกับข้าวละมั้ง ครับ
แต่พอไปถามแฟนบอกเธอเธอเมื่อกี้เธอเดินผ่านห้องเราหรือเปล่า เออ
บอกไม่นะ นอนอยู่ในห้องไม่ได้ออกไปไหนเลย
เขาก็เลยรู้สึกว่ามันจะต้องเป็น พลังงานบางอย่างหรืออะไรสักอย่างที่ที่อยู่คนละโลกคนละมิติกับเขาแน่ๆ
เขาก็กลัวไม่กล้าลงไปเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนเลยนอกจากนี้เนี่ยมีคนงานคนอื่นเจออะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะ
เขาบอกอยู่ก็ได้ยินเสียงของผู้ชายบ้างแต่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใคร
เป็นเสียงถามบอกว่าจะไปไหน อย่างนี้เลยเหรอ
เขาบอกว่าพูดช้าช้ายานยาน อืม
จะไปไหนประมาณนี้ไหมดิฉันไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เป็นเสียงผู้ชายนะ
ครับอะเขาบอกว่าคนงานที่ได้ยินก็โอ้โหขนหัวลุกอะค่ะ

ลักษณะน้ำเสียงที่ถามเนี่ยเป็นเสียงผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย ลักษณะการพูดเนี่ยคือพูดเหมือนเราพูดกันไหมครับ
เขาพูดช้าๆเห็นเขาเล่าให้ฟังนะ ครับ ครับ พูดช้าๆ แบบนี้
ถามว่าไปไหน ครับ ไม่ตอบ ตอนนั้นพี่เราเขา ไม่ตอบ
คนที่ถูกถามนะเขาคิดว่าเป็นอะไรครับ เขาคิดว่าเป็น
คนทำงานด้วยกันว่านั่งถามตรงบันไดอย่างเงี้ยครับมันก็น่ามีส่วนแบบ
คล้ายมีอะไรจูงใจกลับไปอะไรอย่างนี้ป่ะครับ นี่เป็น
ตามความเชื่อของคนงานที่นี่นะ ใช่ค่ะแต่ว่าเพื่อนอีกคนนึง
พัชนีชัยอินก็เป็นอีกคนนึงที่ก็นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกันนะคะ
ก็บอกว่าก่อนที่ร่างในฉัดจะตกลงพื้นอะหัวในฉัดอะ
ไปกระแทกกับคานเหล็กก่อนที่เห็นเหล็กมันยุบแบบนั้นอะ
ศีรษะเลยใช่กระแทกกับคาเหล็กจนมันงอ
แล้วร่างก็ค่อยร่วงลงไปกระแทกกับพื้นจนเสียชีวิต ซึ่งนางพัชนีบอกว่า
ครับ อืม ครับ ไม่น่าใช่เรื่องลี้ลับอะไรหรอก เพื่อนน่าจะเมาอะแหละ
แล้วก็ทรงตัวไม่อยู่ก็ล่วงลงมาแบบนั้น
ปวดเยี่ยวแกก็เลยลุกไปลุกไปไปยืนที่ที่แรกแกว่าจะไปเยี่ยวใส่ถัง
แล้วแกก็เปลี่ยนใจแกเลยไปเยี่ยวที่ระเบียงแล้วคนอีกสองคนก็คือแฟนกับอีกคนนึงนั่งกินเหล้าอยู่
คือไม่ได้สนใจไงก็เลยแล้วแกก็วูบลงไปเลยน่าจะเกี่ยวกับเมา
แล้วก็แกพักอยู่ข้างล่างไงแล้วแกขึ้นไปข้างบนแล้วแกอาจจะหลง
หลงแบบนึกว่าก้าวผิดเดินอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าแกพักอยู่ข้างล่างไง
เคยเดินลงไปเยี่ยวไปอะไรข้ามไปถนนอะไรแบบเนี้ยก็เลยคิดว่าแกนึกว่าจะ ลงมาชั้นล่างอย่างนี้
ก็เดินไปข้ามไปฝั่งนู้น ก็ เนี่ยค่ะมันก็สูงอย่างเงี้ยฮะ เนี่ย
ชั้นสามสิบกว่าเมตรเอาจริงจริงนะคะ ใช่ค่ะ แต่ศีรษะกระแทกเหล็กก่อน
ญาติญาติเองไม่ได้ติดใจกับการเสียชีวิตนะคะก็นำร่างนายฉัตรไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดบุรีรัมย์เรียบร้อยแล้วค่ะ ครับ